คุณผู้ชมครับช่วงนี้พามาติดตามคดีใหญ่
ที่หลายคนกำลังเฝ้าตามแล้วก็รอจุดจบว่าจะเป็นอย่างไร
เรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ณวันนี้ถ้าเกิดนับดูเนี่ยสามสิบเก้าวัน

ก็มีนะแต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของคดีนี้ตำรวจเขาพุ่งไปที่หลักฐานชิ้นใหม่ที่ไทยรัฐทีวีมีการเปิดประเด็นไว้คือ
ไปเจอขนสุนัขในศพของน้องชมพู่ขนสุนัขอันนี้อาจจะนำไปสู่การจับคนร้ายก็ได้นะ
เพราะต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ต้องดูพฤติกรรมของสุนัขเชื่อมโยงกับคนร้ายด้วยนะครับ

น่าจะนำไปสู่ตัวคนร้ายได้
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

ดันไปพบขนสุนัขหรือขนหมาติดอยู่จำนวนนึง

สุนัขที่ใกล้ชิดกับน้องเนี่ยในในบ้านเนี่ยหรือว่าในบ้านญาติเนี่ย
มันมีสี่ตัวด้วยกันไล่ดูว่ามันเป็นตัวไหนและอยู่ที่บ้านของใคร
นะฮะก็จะมีเต้าเจ้าปลาส้มกับเจ้าแก้ว
สองตัวนี้เป็นสุนัขนะฮะซึ่งอยู่ใน บ้านของน้องชมพู่เอง
ค่ะตัวเมียทั้งคู่นะและอีกสองตัวคือเจ้าซูโม่กับเจ้าสีทอง
ซึ่งเป็นสุนัขของน้าตายน้าตายก็คือเป็นน้าสาวของชมพู่
ซึ่งอยู่บ้านติดกันใช่นะฮะผลการตรวจสอบปรากฏว่าขนที่เจอที่ร่างของน้องชมพู่
มันเป็นขนของเจ้าซูโม่ เจ้าซูโม่นั้นเป็นสุนัขหรือเป็นหมาของน้าตาย
บ้านติดกับน้องชมพู่นะพฤติกรรมของเจ้าซูโม่เป็นอย่างไร
นะมันเป็นหมาตัวเนี้ยสีดำอายุสามปีนิสัยมันเนี่ย
มักจะไม่ค่อยเข้าหาคนนะแต่มันจะจดจำเสียงรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันที่ผ่าน
คันไหนเป็นเจ้าของบ้านคันไหนเป็นญาติมันก็จะไม่เห่า
แต่คันไหนเป็นของคนแปลกหน้าคนต่างถิ่นขับมามันจะเห่าไล่ให้พ้นบ้านไป
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะครับตำรวจก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ว่า
ถ้าขนของเจ้าซูโม่มันติดที่ตัวของน้องชมพู่นั่นหมายความว่า
ก่อนน้องจะหายตัวไปหรือมีคนมาอุ้มน้องไปหรือก่อนน้องจะเสียชีวิต
น้องน่าจะคุกคีเล่นกับเจ้าซูโม่อยู่ นะแล้วมันก็สอดคล้องกับคำให้การของพี่สาวของน้องชมพู่เองว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยน้องเล่นขุดดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงที่หน้าบ้านน้าตาย
กับเจ้าซูโม่อันนี้ตรงกันนะครับคุณผู้ชมลองคิดต่อนะ
ถ้าเจ้าซูโม่อยู่กับชมพู่วันที่เกิดเหตุแล้วมีคนคนนึงเนี่ยมาอุ้มน้องไป
ถ้าคนนั้นเป็นคนใกล้ชิด ต้องเป็นคนใกล้ชิด
ทำให้เจ้าซูโม่คุ้นเคยมันก็เลยไม่เห่าอืม
เพราะว่าคนในบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าซูโม่เห่าเลย
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นมาอุ้มไปมันต้องเห่าแต่วันนั้นมันไม่เห่าอืม
เขาก็เลยคิดว่าคนที่มาพาน้องไปก็น่าจะเป็นคนที่เจ้าซูโม่คุ้นเคย
หรือเคยเห็นมาก่อน ถูกต้องนะฮะ ก็เลยไม่เห่า
ทีมข่าวก็เลยลองสังเกตพฤติกรรมเจ้าซูโม่ต้องบอกว่านักข่าวเราเนี่ย
อยู่ที่นี่ทุกวันนะคุณผู้ชมยังไม่ได้กลับมาเลยนะนะฮะ
ทีนี้เราไปสืบจากเจ้าซูโม่ต่อนะฮะเจ้าซูโม่เนี่ยพบว่า
มันจะนอนเฝ้าบ้านทั้งวัน ตอนที่นักข่าวไปมันไม่เห่าใครเลย
ไม่ว่าใครเดินผ่านมันก็ไม่เห่าทีมข่าวอยู่ซึ่งถือว่าคนแปลกหน้านะ
นักข่าวเราเนี่ยมันก็ไม่เห่านะฮะจากการไปถามน้าตายทำให้รู้ว่า
ปกติเจ้าซูโม่เนี่ยมันไม่ได้เห่าแบบพร่ำเพื่อหรอกมันก็ใจดีแหละ
มันจะเห่าเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์แปลกหน้าหรือรถที่เจ้าซูโม่ไม่ชอบมันก็จะเห่า
แต่ถ้าเกิดคนเดินผ่านไปผ่านมามันก็ไม่ได้เห่าพร่ำเพื่อ
ไม่ชอบมอเตอร์ไซค์ เออประมาณนั้นทีมข่าวก็เลยไปถามพยานอีกคน
ที่เห็นเจ้าซูโม่เล่นกับชมพู่วันที่น้องหายตัวไปทราบว่าวันนั้นเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงซูโม่เลย ก็สันนิษฐานได้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคุ้นเคย
หรือไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาเดินเท้ามามันก็เลยไม่เห่า
แล้วก็พาน้องชมพู่ออกไปนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราสืบจากขนของเจ้าซูโม่นะ
ยังตามกันต่อแต่ว่าพาไปดูความเคลื่อนไหวของพ่อแม่ของชมพู่กันหน่อย
เมื่อวานพ่อกับแม่เนี่ยออกไปที่ไร่ตั้งแต่เช้าไปสูบน้ำเข้านา
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยุ่งกับเรื่องของคดีความ
เดี๋ยวต้องไปตรวจนั่นตรวจนี่ไปให้การเพิ่มเติมก็ไม่ว่าง
ในการจะไปอุดจุดรอยรั่วของคันนาก็ไม่มีน้ำอยู่ในนา
ทำให้เมื่อวานตอนเช้าก็เดินทางไปที่นานะก็ไป ดูแลทั้งเรื่องของทุ่งน้ำ
หวายรวมไปทั้งสวนยางพาราด้วยนะย่ามันก็ขึ้นเยอะขึ้นแยะมากมาย
แล้วก็ขาดน้ำนะฮะวันนี้ก็สอบถามตำรวจแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้มีการมาเรียกสอบปากคำก็เลยชักชวนสามีคือเมื่อวานนี้
หนูนะครับส่วนลุงพลว่ายังไงนะเมื่อวานเนี้ยลุงพล
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยตำรวจเนี่ยเข้าไปที่บ้าน
ขอถ่ายภาพห้องน้ำที่อยู่หน้าบ้านก็ถามว่าถ่ายไปทำไมนะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อเจ้านายให้ผมมาถ่ายครับ
แต่ก็ไม่ได้มีการเก็บอะไรเพิ่มเติมไปแค่มาถ่ายภาพนะฮะ
ส่วนการที่ตำรวจเข้าไปค้นบ้านครั้งที่สองเนี่ยไปเอาถุงปุ๋ยเนี่ย
มันมีกระแสข่าวที่ว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะนำร่างของชมพู่ใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็แบกเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเพราะว่าน่าจะเป็นการพรางสายตาคน
แล้วถุงปุ๋ยมันต้องใหญ่มากพอในการที่ใส่น้องเข้าไปได้ใช่ไหม
ลุงพลบอกว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ที่คนร้ายจะใช้วิธีการเอาร่างน้องใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็แบกขึ้นไป
นะเพราะว่ามันต้องมีถุงปุ๋ยที่สามารถรับน้ำหนักได้มากพอ
นั่นคือต้องเป็นถุงปุ๋ยยูเรียเพราะมันใหญ่
ใหญ่พอในการใส่ร่างของเด็กคนหนึ่งแล้วก็แบกขึ้นไป
แล้วคนที่แบกถุงปุ๋ยขึ้นไปต้องเชี่ยวชาญเส้นทางบนเขาพอสมควร
เพราะตัวน้องเองก็ไม่ใช่เบาต้องแบกไปต้องเดินไปนะฮะ
อาจจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในครอบครัวของลุงพลหรือเปล่า
ลุงพลตอนนี้ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าเครียดเหมือนกัน
แต่ก็บอกว่าความขัดแย้งในครอบครัวมันเรื่องเล็กน้อย
ตามภาษาคนในครอบครัวลุงพลย้ำว่ามันไม่ถึงขั้นกับต้องทำให้เสียชีวิตหรือว่าเอาชีวิตกันหรอก

ไม่มีแรงจูงใจที่ไปทำเรื่องแบบนี้ ตามความคิดผมคือมันเป็นไปไม่ได้
ในมุมมองของผมนะ มันไม่มีเหตุไม่มีแรงจูงใจขนาดนั้นนะ
มันไม่หนักถึงขนาดต้องมามุ่งเอาชีวิตกันขนาดนี้นะ
ย้ำแบบนี้นะลุงพลยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะคุณผู้ชม
เขาแค่เป็นเป็นเจ้าของบ้านที่ตำรวจเขาไปควานหาหลักฐานอยู่เท่านั้นนะฮะ

เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะคะ ค่ะ
ซึ่งตำรวจเองก็บอกว่ากระสอบปุ๋ยที่ไปตามหาเนี่ย
และภาพข่าวมันออกมาว่าไปเอาเฉพาะที่บ้านลุงพลเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่เฉพาะที่บ้านลุงพล
ไปเอาหลายบ้านไปขอหลักฐานเนี่ยจากหลายบ้านนะคะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเอาเป็นแบบนี้แล้วกันมันคืบหน้าไปเยอะมาก
แต่จะให้ระบุเป็นตัวเลขกี่เปอร์เซ็นต์ละคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเก้าสิบห้าได้ไหม
ตำรวจบอกอย่าถามตัวเลขเลยละกัน
เอาเป็นว่ามันคืบหน้าไปเยอะสามสิบแปดวันเข้าสู่วันนี้
วันที่สามสิบเก้าคดีมีความคืบหน้าไปมากนะคะ
ขณะที่การทำงานของชุดสืบสวนยังคงทำหน้าที่ทุกวัน
ลงพื้นที่เก็บหลักฐาน
ส่วนที่ดูเหมือนจะเพ่งเล็งจะพุ่งเป้าไปที่ลุงพล
การทำหน้าที่เนี่ยตำรวจบอกว่ามันเป็นไปตามแนวทางการสืบสวนของคดี
ตอนนี้ไม่ได้ชี้ชัดเพราะยังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานชิ้น
สำคัญเพื่อคลี่คลายคดีก็มีการเก็บหลักฐานจากบ้านหลายบ้าน
ไม่ใช่เฉพาะบ้านลุงพลหลังเดียว
ขณะที่เรื่องเกี่ยวเนื่องกับกระสอบปุ๋ยหลักฐานอีกชิ้นที่ตำรวจตอนนี้ให้ความสำคัญ
ตำรวจเข้าไปในหมู่บ้านค่ะเก็บมาตรวจสอบจากหลายบ้าน
แบบนี้นะคะจากหลายบ้านภาพข่าวอาจจะเป็นบ้านลุงพลหลังเดียวนะคะ

เป็นสิ่งที่จะต้องไปเอากระสอบปุ๋ยเพราะเป็นที่มาจากการสืบสวนของตำรวจคาดว่าคนร้ายอาจจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วนำร่างใส่ถุงปุ๋ยแบกลักษณะสะพายบ่าขึ้นภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางนะคะ
ซึ่งตำรวจคาดว่าในถุงปุ๋ยเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างหลงเหลืออยู่
ที่ไปเล่นกับน้องชมพู่เนี่ยมันติดอยู่ที่กระสอบไหนเพราะว่าถ้าสมมุติน้องชมพู่นะคะ
เล่นกับเจ้าซูโม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วไปเจอขนของซูโม่เนี่ยติดอยู่ที่ร่างของน้องชมพู่
ถ้าเอาน้องชมพู่ใส่กระสอบปุ๋ยขนเจ้าซูโม่ก็ต้องอยู่ในกระสอบเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นไปตามหากระสอบนี้ให้เจอที่มีขนของเจ้าซูโม่นะคะ
เอ้าคดีนี้นะคะนิติวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญวัตถุพยานเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะไม่มีพยานบุคคลในช่วงของการเกิดเหตุไม่มีใครเห็นนะคะ
เก้า วันที่ผ่านไปเนี่ยมันเป็นยังไงหลายคนอยากรู้ก็เลยต้องไปถาม
คนที่ทำคดีดังมาแล้วหลายคดีเนี่ยค่ะเห็นหน้าอ๋อเลย
หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ได้พูดคุยกับทีมข่าวของเราเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่ค่ะ
อาจารย์บอกว่าคดีน้องชมพู่การตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก
ต้องใช้แพทย์นิติเวศที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
แล้วก็ต้องดูว่าตำรวจที่ตรวจจุดเกิดเหตุคุยกับหมอเวรที่มาตรวจชนะสูตรที่เกิดเหตุ
และหมอนิติเวศที่ผ่าชนสูตรหรือไม่
ในต่างประเทศตำรวจและหมอจะมีการประสานข้อมูลกันตลอดเพื่อเร่งคลี่คลายคดี
เพราะเวลามันเป็นข้อจำกัดอาจจะทำให้พยานหลักฐานเสียหายหรือไม่เพียงพอได้
ซึ่งนี่แหละมันจะทำให้ยากไงต่อการมัดตัวคนร้าย
ซึ่งคดีของน้องชมพู่วันนี้เข้าสู่วันที่สามสิบเก้าแล้วนะคะ
ถ้าหลักฐานไม่พอ จับตัวคนร้ายอาจจะไม่ได้ค่ะ
ฟังเสียงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยแล้วจะมันจะเป็นตัวให้เกิดข้อจำกัดคือเวลาค่ะ
แต่จากสภาพศพเคสนี้ค่อนข้างใหม่
เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเราพลาดแล้วมันเลยไปเนี่ยมัน
วันนี้มันสามสิบแปดมันจะย้อนกลับไปอีกทีเนี่ยอาจจะยากมากนะคะ
ก็หมายถึงหลักฐานบางอย่างนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดหวังซะ
เพียงแต่ว่าต้องถอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเอาข้อมูลของศพและสภาพที่เกิดเหตุ
มีภาพถ่ายอย่างละเอียด ดูโดยผู้รู้ แต่ต้องคุยกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นวิชาแพทย์ค่ะเพราะฉะนั้นแพทย์นิติเวช
จะต้องมีการคุยกันว่าสภาพศพอย่างนี้ตอนผ่าศพครั้งแรกเป็นอย่างนี้
ผ่าศพครั้งที่สองเป็นอย่างนี้เอามาไม่ใช่หยิบมาท่อนใดท่อนหนึ่งค่ะ
แล้วอาจจะทำให้ตั้งประเด็นได้ใหม่ก็ได้หรืออาจจะ ทำให้จับประเด็นได้ถูกจุดก็ได้
อันนี้ยังตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าดูสภาพเคสนี้ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าตัวศพมันค่อนข้างใหม่
แม้ว่าคุณหมอจะบอกว่าผ่านมาหลายวันแล้วแต่ว่าสภาพศพตอนที่ไปเจอก็คือเสียชีวิตผ่านไปแล้วประมาณสี่วัน
ศพค่อนข้างใหม่อาจจะทำคดีนี้ได้

เรื่องของทางวิทยาศาสตร์ปล่อยให้ตำรวจเขาว่าไปนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะคดีน้องชมพู่เนี่ยคือต้องยอมรับว่ามีทั้งหมอทำร่างทรงพระสงฆ์เข้าไปในพื้นที่พยายามที่จะไปช่วยอีกทางหนึ่ง
แต่ว่าเป็นทางเรื่องของความเชื่อศัยศาสตร์นะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์เดือนชัย
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบข่าว
คุณผู้ชมข่าวนี้ตามดีมีไฮไลท์ด้วย

ที่เดิมก่อนปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์เดือนชัยท่านหนึ่งอะค่ะ
เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคุณแต่พูดจาออกมาเป็นเสียงเด็ก

เนี่ยจุดนี้ค่ะเมื่อวานนี้นักข่าวของเราเดินทางไปนะคะ
ที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างอำเภอหนองสูง
ในสาราคุณผู้ชมเห็นนะคะพระอาจารย์เดือนชัยนั่งอยู่ด้านในนั่งเทศนาธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ต่างมาให้กำลังใจค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปด้านในเหมือนกัน
ไปสอบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถามความรู้สึกต่างนานา

รู้สึกน้อยใจไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ถูกสั่งให้ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
เชื่อว่าสาเหตุที่ต้องออกนอกพื้นที่ครั้งนี้เพราะถูกกลั่นแกล้งจากพระสงฆ์ด้วยกันเองค่ะ
เจ็ดพรรษาที่ผ่านไป มีพระผู้ใหญ่มาดูแลฉันไหม
แม้แต่บิณฑบาตในบ้านนี้ บางคนก็ตักบาตรบ้างไม่ตักบาตรบ้าง

ฉันไปนี่ไปด้วยศีลด้วยธรรมฉันไม่ได้ฉันบอกแล้วบอกใส่ไมค์บอกทุกคนเลย
ฉันไม่ได้อยากไปอวดเด่นอวดดังอะไร
แม้แต่ชาวบ้านนี้ ไม่เคยรู้จักกันเลยชื่อเขาฉันก็ไม่รู้
ครอบครัวเขาอยู่ยังไงฉันไม่รู้ ฉันก็เดินไปตามภาษาฉัน
พระต้องออกบิณฑบาตเลี้ยงชีพ โอ้โหมีน้ำตานะฮะ
หลังน้ำตาพูดคุยกับนักข่าวของเรานะคะ
คือพยายามที่จะบอกถึงความบริสุทธิ์ใจเพราะสาเหตุที่คณะสงฆ์ของ จังหวัดมุกดาหาร
ขับท่านออกจากจังหวัดเนี่ยก็เนื่องด้วยว่าไปอวดอุตริไงคุณ
มีภาพที่ท่านหมุนตัวนะแล้วก็สวดอะไรแล้วก็ฟุบลงไปนะฮะ
แล้วก็ลักษณะคือไปใบ้หวยใบ้เลขต่างเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะพระอาจารย์เดือนชัยก็สวดมนต์เจริญพรล่ำราลูกศิษย์ลูกหานะคะ
ก็ต้องออกจากวัดนะออกจากวัดไปค่ะทีนี้ประเด็นแล้วก็ไฮไลท์
คุณผู้ชมดูชัดชัดดูดีดีนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
จังหวะนี้แหละมีลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะแสดงท่าทางออกมาแปลกแบบนี้
แล้วก็พูดจาภาษาแปลกร้องห่มร้องไห้หลับตา
คุณดูนะร่างเป็นผู้ใหญ่ปกติเสียงผู้ใหญ่เราก็จะทราบกันใช่ไหมคะ
แต่นักข่าวของเรารายงานบอกว่าเสียงของคุณท่านนี้
ออกมาเป็นเสียงเด็กน้อย ออกมาเป็นเสียงเด็กน้อย
แล้วก็พูดออกมาบอกว่า หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ พูดแบบนี้
ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำแล้วก็บอกว่าอยากไปกับพ่อ
ไม่อยากให้พระอาจารย์ออกจากพื้นที่พระอาจารย์เป็นคนดี อืม
แล้วหนูมีอะไรอยากจะบอกพวกมนุษย์ไหมจ๊ะ ไปไกโจตากามามามามามามามา
สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นนั้นมันตุติกาปูปาชินตุกีติกูปาปาจุนตุ
อันตูตูโกมาปาตีตีตีตีตูตาซานิ้วทางห้ามันไม่เท่ากันใช่ไหม
โอปาปาโจนโตท่านาตาตานิ้วไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไป
นั่นแหละไม่ต้องใส่ใจกู้ปาปาสร้างกรรมสร้างบารมีสร้างความดี
ที่ปุ่มเทวดาสรรเสริญเจริญทุกคำภาวนาไว้ พี่เหมียวพี่เหมียว ออกแล้วค่ะ

คนที่ประคองนักข่าวเราแล้วเนี่ย คุณ ตินะเนี่ยเออเหมือนเสียงเด็กเนอะใช่ไหมเหมือนเสียงกุมารใช่ไหมใช่ ค่ะ อ่า
แล้วคือตอนที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดภาษาที่เราพูดกันนะ
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรล่ามภาษามือของเราก็
ก็ใบ้ไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็ต้องหยุดเหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะแปลยังไง
ได้ออกมาแฉพระอาจารย์เดือนชัยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ธรรมนองที่ว่าพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยบวชเป็นพระมาไม่กี่พันศา
แต่มาโหนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่มีการให้ตัวเลขเขียนเลขยุ่ง
ให้คนไปตีความกันเองแล้วพอ พอถูกขึ้นมาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองใบ้ไปนะคะ
พร้อมบอกด้วยว่าอาชีพเดิมของพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยเป็นเพียงพ่อปู่ใบ้หวย
พอมาบวชเป็นพระก็มาอวดอุตริแบบนี้นะคะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียหรือเปล่า
หลังเพจดังเนี่ยออกมาแฉยังไม่หมดค่ะมีการไปขุดคุยภาพในอดีตของพระอาจารย์เดือนชัย
มาแชร์ต่อในโลกออนไลน์นี่ไงคุณ
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าลักษณะเนี่ยอดีตของพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยคือผมยาว ไม่ใช่โกนหัวเหมือนพระ นี่
เป็นปู่หนูเดือนชัย ถือไม้เท้างูงูแผ่แม่เบี้ย
พร้อมกับสวมรูปประคำเต็มคอแบบนี้นั่งถ่ายรูปหน้าโต๊ะหมู่บูชามี เครื่องราง ของขลังเต็มไปหมดเลยนะคะ อืมอืมอืมค่ะ
ชุดที่สวมต่างกันนะฮะ ก็โกนผมไป
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปที่ใหม่ด้วยนะที่อาจารย์เดือนชัยจะไปอยู่เนี่ย
ก็คือที่บ้านเหล่าหลวงตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ย้ายจากมุกดาหารไปอุดรธานี เราเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ที่พระอาจารย์จะไปอยู่นะคะ ครับ
ในช่วงเย็นแล้ว ได้มีโอกาสพูดคุยกับนายบุญธอมนายบุญธอมเป็นใคร
เป็นเพื่อนสนิทของพระอาจารย์เดือนชัยสมัยที่พระอาจารย์ยังไม่บวชเนี่ย
ท่านเนี้ย นายบุญธอมบอกว่าชื่อเดิมของพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ย
คือนายหนูเดือนสร้างสุระสมัยเป็นคนธรรมดาก็คือ
เป็นคารวาสเป็นคนขี้เหล้ารักความสนุกแต่ก็ไม่ใช่คนอันทภาณอะไรนะ
ส่วนการบวชนั้นเนี่ยจะบอกว่านับครั้งไม่ได้ค่ะ
เพราะพระอาจารย์เดือนชัยเข้าออกเข้าออกบวชศึกบวชศึกแบบนี้เป็นประจำ
ครับ พระอาจารย์เดือนชัยเคยเล่าให้นายบุญธอมฟังบอกว่า
ถ้าศึกออกมา มาเป็นคารวาสเป็นโยมเนี่ยนะ
จะไม่มีเงินแต่ถ้าเกิดว่าบวชครองสมณเพศ
นะคะส่วนเรื่องของการใบ้เลขใบ้หวย
ตนเองก็เคยไปหาเหมือนกันนะคะ ไปหาตัวเลขกับพระอาจารย์เดือนชัย
แต่ก็ไม่เคยถูกแม้แต่ครั้งเดียว
ส่วนเรื่องอิทธิฤทธิปฏิหารไม่เคยเจอ
เคยเจอแต่อิทธิฤทธิ์ที่ทำร้ายข้าวของพัง
ทำลายข้าวของบ้านของน้องชายของพระอาจารย์เดือนชัย

หลวงปู่นี่เราเราเราเป็นคนนิสัยยังไง
โอ้เป็นคน

ดุงใกล้คำชโนธเหมือนกันนะอยู่อุดร
นะครับ แต่ว่าต้องจับตาดูว่าจะเปิดสำนักต่อไหม